พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันนะคะ
ความคืบหน้าของคดีรายเดอร์ที่ไปก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์
สาวประเภทสองแล้วก็จับถ่วงน้ำ
วันนี้เนี่ยนะคะตำรวจคุมตัวในอาร์ตไปฝากขังพร้อมคัดค้านการประกันตัวค่ะ
ในอาร์ตเนี่ยยอมรับนะคะบอกว่าเขานอนไม่หลับเลยคุณนัทพงศ์ ขนลุก
เพราะว่าเขาได้กลิ่นน้ำหอมของผู้เสียชีวิตอยู่ตลอดเวลา
อันนี้คือสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ
ตำรวจสพคลองหลวงค่ะคุมตัวนายยุทธพงศ์ปิยวิทยาการหรือในอาร์ตค่ะ
ผู้ต้องหาฆ่าชิงทรัพย์นายปิยดาสอนกุลหรือว่าก่อย่าอายุ ยี่สิบเก้า ปี
สาวประเภทสองแล้วเอาศพไปทิ้งในคลอง
วันนี้ก็มาสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนจะนำตัวไปฝากขังศาลจังหวัดธัญบุรีค่ะ
อาร์ตวันนี้ขอโทษผู้ตายและครอบครัว
ยืนยันว่าที่ทำเพราะว่าต้องการเงิน
แล้วเห็นผู้ตายมีรถมีทรัพย์สิน
ยืนยันว่าตนเองไม่ได้เสพยา
แล้วก็เตือนคนที่ทำอาชีพนี้ว่าอันตราย
เสี่ยงจะเจอมิจฉาชีพ แล้ววันนี้ตอนที่สารภาพเนี่ยนะคะ
ว่าตนเองนอนไม่หลับเลยหลังที่หลังจากก่อเหตุเพราะว่าได้กลิ่นน้ำหอมของผู้ตายอยู่ตลอดเวลาหนีไปถึงชลบุรีก็ยังได้กลิ่น
เหมือนกับผู้ตายตามตนเองอยู่ตลอดค่ะ
ตราย เป็นเป็นเป็นงานที่อันตรายเสี่ยงต่อต่อแบบ มิมิมิจฉาชีพ เขาพยายามร้องขอชีวิตเราไหม เอาตอนนั้นผมจำน่าจะ เอ่อจำไม่ได้นะครับ
แล้วอย่างตอนนั้นที่ไปเที่ยวเราได้สำนึกไหมคะกับสิ่งที่

กลิ่นตามถึงบางแสนเลย อืม

กลิ่น ที่เขาแบบทำผมมา

ร้านเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ย มามามามา นี่
นี่วันนี้คือสิ่งที่เขาเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟัง

ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็ไปบ้านในอาร์ตค่ะ

ซึ่งตรงจุดบ้านในอาร์ตเนี่ย
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพได้
จะเป็นภาพหลังจากก่อเหตุแล้วนะคะ
อาร์ตก็ขับรถเก๋งออกมาจากบ้านมาจอดหน้าบ้าน
ตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะคะ แล้วก็เก็บของใส่ถุงดำ ล้างรถอย่างใจเย็นค่ะเนี่ยค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะก็ล้างรถเก็บของล้างรถตอนกลางคืนล้างรอบนึงแล้วเช้ามาล้างอีกรอบนึงค่ะแล้วหลังจากนั้น
ตอนประมาณแปดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนายอาร์ตกับแฟนสาวก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน นี่นะคะก็คือตอนที่ออกจากบ้าน
จนกระทั่งสุดท้ายตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้ที่บางแสนชนบุรี
นี่คือภาพที่หน้าบ้านที่เกิดเหตุ
หลังจากที่ไปก่อเหตุแล้วก็เอารถมามาล้างรถ

ทางภูมิกับสพคลองหลวงเนี่ยบอกว่า
ตำรวจดูแลผู้ต้องหาอย่างใกล้ชิด
เมื่อตอนเช้าไม่มีญาติพี่น้องมาเยี่ยม
ซึ่งผู้ต้องหาไม่ประสงค์ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ส่วนพยานหลักฐานเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ
พยานแวดล้อมวัตถุพยานครบถ้วน
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเป็นคดีอุกชกันเกรงว่าผู้ต้องหาจะก่อเหตุเพิ่มค่ะ
ทางด้านนายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
วันนี้พานางอัญชาลีสรกุลแม่ของผู้เสียชีวิต
ไปพบกับ ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

ซึ่งแม่บอกว่าลูกเป็นเสาหลักของครอบครัว
ลูกดูแลยายอายุ แปดสิบห้า ปี ดูแลลุงที่ป่วยติดเตียง
ไม่เชื่อค่ะว่าเหตุนี้ผู้ต้องหาลงมือคนเดียวและต้องการแค่เงิน
เพราะว่าเครื่องประดับที่ติดตัวลูกมูลค่าสูงกว่าเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท

อยากรู้ว่ามีเรื่องโกรธแค้นเรื่องอื่นหรือเปล่า
เพราะพฤติกรรมรุนแรงกว่าแค่ต้องการชิงทรัพย์ค่ะ
ที่หายไปก็คือโทรศัพท์ใช่ไหมคะโทรศัพท์รู้สึกน้องจะใส่ใส่สร้อยอยู่เส้นหนึ่งค่ะไม่แน่ใจถ้าเกิดเขาปล้นทรัพย์จริงๆอะแหวนน้องก็เป็นแหวนเพชรกำไรน้องก็คือมีค่าแล้วทำไมเขาไม่เอาอะแต่กระเป๋าน้องอะอยู่ที่รถ แล้วกระบอกน้ำก็ยังอยู่
ไม่ได้เอาเข้าก็อยู่ตรงนั้นเพราะแม่ไปถ่ายรูปเอง
แม่เป็นคนไปเดินหากล้องวงจรปิด
ตรงไหนจะมีกล้องวงจรปิดที่สามารถดูลูกได้
ว่าลูกได้คุยกับใครอะไรกับใคร
นี่ค่ะเรื่องนี้นาย เอกภพผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด ไม่เชื่อนะคะ
บอกว่าอยากให้ตรวจสอบหน่อยว่าในอาร์ตผู้ต้องหา
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่านะคะบ้านหลังที่เอารถไปซ่อนเนี่ย
ในอาร์ตอยู่กับแม่แต่แม่ไม่อยู่แล้วค่ะ
ตอนนี้แม่ย้ายออกไปเพราะทนพฤติกรรมเสพยาไม่ไหว
ซึ่งถ้าเขาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดตรงนี้
ก็อาจจะเชื่อมโยงกับการก่อเหตุในครั้งนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ